แต่อยากจะแนะนำต่อกันเลยนะคะกับสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ
ที่เขามีการจัดประเพณีบุญบ้างไฟแพรวากาลสิน
งานใหญ่ขนาดนี้ไปมวลกันเลยจ้า
งานใหญ่นะเนี่ยคุณชิสา
อลังการงานสร้างจริงๆ ค่ะ บ้างไฟนี่ขบวนแห่บั้งไฟนะคะ ใหญ่ มาก
แล้วก็ยังมีขบวนแห่พระผ้าไหมแพรวา
ซึ่งเป็นของดีของขึ้นชื่อจังหวัดกาลสินด้วย
จากนั้นเนี่ยค่ะขบวนนางรำนายรำมากันเยอะแยะเลยนะคะ
แต่งกายกันสวยงามเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว
บอกเลยนะคะว่าขบวนแห่แต่ละขบวนเนี่ยรวมมูลค่าของการจัดงานครั้งนี้เนี่ย
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านบาท งานใหญ่จริงค่ะ
ชื่องานคือประเพณีบุญบ้างไฟแพรวากาลสินประจำปี สองพันห้า
จัดที่เทศบาลตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสินนะคะ
ชาวบ้านเขาตั้งอกตั้งใจแล้วค่ะในการที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้
แต่งกายสวยงามฝึกซ้อมการรำแล้วก็ออกมาแห่ขบวนกันอย่างนี้นะคะ
นอกจากนี้แล้วนะยังมีกลุ่มวัยรุ่น
ที่เขาลงขันการจัดขบวนแห่อีกขบวนแห่หนึ่ง
เขาเรียกว่าขบวนแห่ซ้ำมะปี
เออมีถึงยี่สิบขบวน

สัมมะปิภาษาอีสานบ้านเฮ่านี่ก็หมายถึงว่าจิปฐะ

ทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วแต่จะจัดมาให้มันมีสีสันของงาน

เออน่ารักดี สวยเนอะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสารต่อวัฒนธรรมประเพณีดีแบบนี้
จากรุ่นสู่รุ่น แล้วจัดได้อย่างนี้เนี่ย จนเรียกได้ว่าสื่อมวลชนนักท่องเที่ยว
ให้การตอบรับดีและให้ความชื่นชมมากเลยนะ

โดยนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกาลสิน
คือคุณวัชรพงศ์ชาวสามทองเนี่ยบอกว่าว่าอุ้ยดีมากเลย
ที่วัยรุ่นนะได้มาแสดงออกถึงความเป็นคนกาลสิน
แต่งตัวเห็นไหมสวยงามทันสมัยมีความคิดสร้างสรรค์
เอาผ้าไหมแพรวาผ้าพื้นถิ่นเนี่ยมาตัดเย็บมาดัดแปลงมาแต่งตัวให้มันดูสวยงามดูโมเดิร์นขึ้น

เออก็คือว่าเก๋ไก่สไลเดอร์จริงนะคะ
งานนี้จะจัดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ที่สี่ของเดือนพฤษภาคม

เพราะฉะนั้นก็คือฝากบอกต่อแล้วกัน
ถ้าใครพลาดปีนี้ไปแล้วปีหน้าเตรียม
เตรียมไปดูกันรับรองของดีของเด็ดมาก

ไม่ต้องเสียใจไปใหม่ได้